ในส่วนของคุณยายเอง อ่าแล้วแล้วมันมันเรือมันรั่วได้ยังไงฮะ จ้ะ คงไปเกยตอมันถึงรู้
เรือมันผุด้วย
มามีกล้วยอยู่ประมาณสองสองสามเครือ
แล้วก็เรือแกก็รั่ว

ลงไปช่วยแกช่วยวิทย์น้ำเรือแต่ก็วิทย์เท่าไหร่มันก็น้ำก็ไม่หมด
เพราะว่ารูเรือครับที่มันทะลุประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะครับ
เราคุยกันเรื่องของคุณยายสมบุญนะฮะคุณยายวัยแปดสิบห้าปี
ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครจริงเราไปเห็นชีวิตของคุณยายแล้ว
ต้องช่วยจริงครับท่านผู้ชมครับ
คือหลังจากที่คุณยายมีข่าวเรื่องการพายเรือไปแล้ว
เรือล่มเนี่ยเรือรั่วเนี่ยนะฮะต้องวิทย์น้ำออกจากเรือ
โชคดีที่เอาเข้าฝั่งที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกได้ทัน
กำลังจะเอากล้วยไปขายคนแถวนั้นเลยช่วยกันไว้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่แล้วก็ไปดู
ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณยายท่านผู้ชมครับคุณยาย
ลำบากจริงจริงนะฮะเพราะว่า เนี่ยเหตุการณ์วันนั้นอะ
นักข่าวไปถามคุณยาย คุณยายบอกต้องพายสุดแรง
น้ำไปด้วยเอาเข้าฝั่งให้ได้ต้องมีชีวิตรอดให้ได้
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยใครจะดูแลพี่สาวมีพี่สาว
อายุเก้าสิบเก้า ป่วยด้วยโรคชะลานอนอยู่ที่บ้านอีก
แล้วทุกวันนี้รายได้ก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
กับตัดกล้วยเอากล้วยใส่เรือแล้วพายเรือไปขาย
เรือก็รั่วน้ำเข้าทุกวันพายไปวิทย์ไปพายไปวิทย์ไป
อายุแปดสิบห้าแล้วนะฮะ ไหนจะมีเรื่องบ้านเพิ่มเติมมาอีกนะครับ
บ้านกับที่ดินที่ดำเนินสะดวกที่ราชบุรีเนี่ยเดี๋ยววันนี้
เราจะคุยกันเราจะช่วยเหลือคุณยายกัน ท่านผู้ชมครับ
คุณยายสมบุญมีธนาน วัยแปดสิบห้าปีวันนี้อยู่กับผม
แล้ววันนี้ผมเชิญทนายวรกรพงธนากุลมาด้วยนะครับ
ประธานสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย จะได้ปรึกษากันเรื่องบ้าน
เรื่องที่ดินของคุณยายด้วย ว่ากรณีตรงนี้เนี่ยที่คุณยายมีปัญหาอยู่
จะช่วยเหลือทางคดีกันได้อย่างไรบ้าง
สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีครับ หลานสองท่านนะฮะหลานชายแล้วก็หลานเขย
สวัสดีทนายวรกรฮะ เดี๋ยวคงจะได้ขอคำปรึกษากันนะ ครับผม

ฉันก็พูดคุย อะไรนะ
เห็นก็มีโรคปวดหัวทุกวัน ปวดหัวทุกวันเลย
เป็นโรคปวดหัว อืม โรคความดัน
โรคความดัน นี่สุขภาพร่างกาย
แล้วพายเรือไหวเหรอคุณยายความดันด้วยปวดหัวด้วย
พายไหวแต่ปวดขานะ พายไหวแต่ปวดขา
ปวดขาปวดหัว โอ้โห เดินก็ปวด
เดินก็ปวด นั่งเฉยๆไม่ปวดค่ะ
ถ้านั่งเฉยก็ไม่ปวด เวลาเดินมันก็ปวดสิยาย
แต่พายเรือไหว พายพอไปได้เล่นไกลไม่ได้ไม่ไหวอะ

ไม่บ่อยค่ะ แค่ถึงครึ่งหนึ่ง
ก็พาไปทิ้ง ไปขายกล้วยจีน
แต่ต้องเอากล้วยไปขายที่ตลาด ครับ ไปขายไปขายบ่อยไหมพี่
ก็ครึ่งเดือนก็จะตัดไปขายครั้งครับก็จะมีกล้วยก็ไม่มากครับ
อ่าครับเพราะว่ากล้วยเราก็เพิ่งจะปลูกอยู่
แล้วตลาดที่วันนั้นยายที่พาพายไปแล้วเรือรั่ว
ตลาดน้ำดำเนินสะดวกกับบ้านอะ ไกลกันไหม
ก็ไกลเหมือนกันพายเข้ามาในสวน พายผ่าน
กระโชจากประโชมก็ไกลกันน่ะ กี่กิโล

เจอคลองที่มันแห้งมันตื้นหน่อย เลยไปโดนตอไม้หรือโดน เร็วไงจะไปขายส่งเขาเคยซื้อกล้วยก็เลย ไปไปไม่ไม่ไม่ตลอดคลองต้องถอยหลังกลับ
เอาเรือของตนนี้ตอนใกล้ๆจะออกมาจะพ้น พ้นจากบ้านที่จะไปส่งกล้วยเขาไม่เอา
นัดเรือมันก็ไม่รู้ว่า จะจมแต่นึกสงสัยเอ๊ะทำไมวิทย์ไม่แห้ง เรือก็จะจม
อ๋อเหรอ ไปไปบ้านหลังนึงแล้วเขาไม่เอา เลยต้องพาไปตลาด อ่า ไปตลาด
พอพายไปพายไปเอ๊ะ น้ำมันเข้าเรือ เขาก็
กล้วยตั้งเยอะ ตั้งนุ่มเต็มลำให้ร้อยถึงจะขาย โอ้ยเอากล้วยไปเต็มลำเลยให้ร้อยหนึ่ง

เหลือสามที่เครือก็ค่อยชั่วหน่อย แล้วแล้วเนี่ยไปยายไปถึงตลาดตรงนี้เนี่ยยายเห็นไหม อ่าตรงนั้นตัดสิน ใจยังไงยายตัดสินใจว่าแบบไม่ได้แล้วต้องเข้าฝั่งแล้วหรือยังไง เหลือสาม ต้อง พายเข้าตลาดเนี่ยหรือขอ ว่าจะไปขอ ขอพระเลี้ยวเขาอุดเรือเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรใกล้ๆตรงนั้นน่ะว่ามีจึงถามว่ามีมีไหมมีแต่แหลมๆนี่อุด มา เจอเ จ๊ อุด เรือ เรือมัน รั่ว
เจ๊เจ๊ดาวันอะไร เจ๊เจ้าของตลาดใช่ไหมเจ๊ยุวันดาใช่ไหม
เจ้าของตลาดเขาเลยถ่ายคลิปไว้แล้วตะโกนให้ช่วย
อ่าโอ้ถ้าไม่ช่วยกันวันนั้นนี่แย่ไหมยาย
แย่สิ แย่สิ จมแน่ๆไหม
จมแล้วฉันก็เปียกไปแล้ว เปียกไปแล้วขึ้นมานี่หลังนี่เปียกหมดแล้ว เป็น
เป็นห่วงคุณยายพี่สาวที่บ้านเหรอเห็นวันนั้นบอกว่า
ในใจตอนนั้นคือเป็นห่วงพี่สาวที่ว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยแย่แน่
พี่สาวก็หลานก็อยู่ก็ไม่นึกถึงบ้าน
คือหลานเนี่ยก็เพิ่งจะมาได้ปีกว่า
อืม เพราะว่าผมไปรับเข้ามาให้มาช่วยดูแลอย่าง
ก็นึกว่าเขาต้องนึกว่าเอ๊ะเย็นแบบนี้ไหมครับ
ฉันไปตอนเช้านะกลับบ้านเย็น ไม่กลับสักที
ยายชะมดอายุเก้าสิบเก้ารออยู่ที่บ้าน คุณ
คุณยายเนี่ยพอพอได้
มีเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วนี่นี่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปที่บ้านคุณยายนะใช่ไหมนี่ที่บ้านคุณยายอะ ใช่ครับ
นี่คุณยายชะมดนอนอยู่นะ อายุเก้าสิบเก้า
แล้วป่วยโรคชรา คุณยายสมบุญอายุแปดสิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ยังแข็งแรงอยู่เลย แต่แต่ด้วยวัยแปดสิบห้าจะพายเรือ
ไปขายกล้วยอย่างนี้อยู่บ่อยก็ไม่ไหวอะ คุณยาย
เป็นเป็นข่าวมาแล้วคนดูไทยรัฐทีวีดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
เขาถามกันเข้ามาเยอะ บอกว่าเอ้าทำไมอยู่กัน
สองคนยายสองคนพี่น้องไม่ไม่มีลูก
ไม่มีครอบครัวเหรอไม่มีลูกหลานตัวเองแท้อะไรอย่างนี้
สาวเขาก็มีแต่เขาไม่มีลูกฉันไม่ได้แต่งงาน จ้ะ อ๋อสาวโสดเลยเนี่ย
สาวโสดนะเนี่ยผมต้องอะไรนางนางสาว
สมบุญใช่ไหม คือคุณยายสมบูรณ์ไม่ได้แต่ง
ได้ไม่ต้องมึงมึงเหมือนสาวอะแก่แล้ว โอ้ยนาง
ยังไงก็นางสาวอายุเท่าไหร่ก็นางสาวเรายังโสดเนี่ยไม่ได้แต่งงาน
คือเอาเป็นว่าคุณยายชะมดเนี่ยเคยแต่งงานแต่ไม่มีลูก
สามี ตายไปแล้ว เอาแยกกันขออภัยสามีแยกกัน แกก็ แยกกันไป
แล้วก็คุณยายสมบุญไม่ได้แต่งงานเป็นสาวโสด
ก็อยู่ที่บ้านหลังนี้เรื่อยมาครับผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับคือ
ที่บ้านของคุณยายเนี่ยที่ดำเนินสะดวกเนี่ยที่เราเห็นจากภาพข่าวเนี่ย
อยู่ที่ ตำบล
อะไรนะ อ่าตำบลสี่หมื่น ตำบลสี่หมื่น
อำเภอดำเนินสะดวกอยู่หมู่แปด ตัวบ้านเนี่ย จ้ะ
ตั้งแต่สมัยรห้า เป็นบ้านเก่า ครับ บ้าน
ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเลย ตั้งแต่
แล้วก็ที่ดินทั้งหมดเนี่ยสิบสองไร่ ครับ
คุณยายสมบุญมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน

จะอยู่กันสามคนเพราะว่าคนอื่นก็แต่งงานมีครอบครัวออกไปอยู่ที่อื่น
จะมีคุณตายคนหนึ่งใช่ไหม
คุณตางิมคือพี่ชายของป้าสมบูรณ์นะครับ
คุณตังงิ้ม ก็คือน้องชายของคุณยายชะมด ใช่
และพี่ชายของคุณยายสมบุญ คุณตางิ้มเสียแล้ว ใช่ครับ
แล้วมีน้องชายคนหนึ่งเขาเสียไปแล้ว
ที่นั่นจะรอเขาไปอยู่นู้นอายุทยา
ครับ คือทุกคนก็อยู่ไกลกันหมดนะครับ
เขามีครอบครัวอยู่ทางอายุทยากรุงเทพครับ
เท่ากับว่าตอนหลังเนี่ยก็เหลือแค่คุณยายสมบูรณ์กับคุณยายชะมดอยู่สองคน
แล้วที่บ้านเป็นยังไง ก็ตายไม่เร็วไม่เริ่มเมษานี่
เล่าให้ฟังหน่อย ก็หลานเขาไม่อยู่ทุกคน
ช่วงหลังหลังหลานมาอยู่ด้วย ใช่ครับ
แต่มาอยู่ได้เท่าไหร่ปี ปีหนึ่ง แล้วก่อนหน้านี้ อยู่ได้ปีแล้วมาอยู่ ครับ
แกอยู่สามคนแต่แกแยกกันนะครับครัวแยกครัวกัน ส่วนลุงงิ้มเนี่ยเขาจะมีครัวของเขาต่างหาก อ๋อเหรอ
ทางทิศใต้และของป้าก็อยู่ทางทิศเหนือคนละทิศกันแยกกันอยู่
แล้วทำไมยายยายถึงยังต้องเอาพายเรือเอากล้วยไปขายอยู่
กูที่ส่วนนะ แม่ไปก็ไว้ทิ้งเสียเปล่า
ขายแลกกับข้าว แลกกับข้าว
แต่นี่เขาอยู่ในบ้านก็จริงก็ไม่เคยช่วยเหลืออะไรฉันกูตาย
เขายุ่งจะตายยังไม่เคยช่วยเลย
แล้วก็แยกกับภรรยาไปแต่มีลูกชายอยู่อย่างนี้
ตอนนั้น ตอนก่อนนู้นนะครับ
ลูกชายนี่ลูกชายของลุงนิ่มเนี่ย
แต่ตอนนี้พี่น้องของยายเจ็ดคนเนี่ย
อยู่สองคน ก็เสียหมดแล้ว
มีสามคนทั้งยายโบสด้วย อ่าเกิดเกิดหลานชายเกิดเขา
ไม่อยู่ติดธุระขึ้นมาหรือต้องไปอยู่ คนเอง ไหวไหม
อยู่สองคนนี้อยู่ยังไงไหวไหมครับ ไม่ไหวก็ต้องไหว
เขามีธุระเขาหนี ไม่ไหวก็ต้องไหว เขาก็เรียกเดี๋ยวอัพ
น้ำจะพา เออดูดูแลบ้านดูแลตัวเองไหวไหมตอนนี้ยาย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

เรื่องของคุณยายสมบุญที่เราคุยกันอยู่ในเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยนะฮะ
ชีวิตของคุณยายที่ต้องดูแลพี่สาววัยเก้าสิบเก้าปี
ด้วยคุณยายก็แปดสิบกว่านะฮะ
ไหนจะเรือที่รั่วแล้วเรือนี่คือชีวิตเลยนะครับ
ต้องเดินทางต้องเอาของไปขายต่างนานา

หลังจากที่ไทยรัฐทีวีไปดูชีวิตของคุณยายสะท้อนชีวิตออกมา
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรักษาการนายกนะฮะ
ป้อมเนี่ยท่านเห็นข่าวมีการประสานข้อมูลกันมา

ล่าสุดพลเอกประวิทย์เนี่ย บอกให้ทางผู้ราชการจังหวัดราชบุรี
บอกให้ทางนายกอบจที่รัชบุรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาช่วยดูแลเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็ปัญหาต่างของคุณยายสองพี่น้องด้วยนะครับ
แต่เอาเรื่องความเป็นอยู่แล้วก็เรื่องทุกข์สุขต่างของคุณยายก่อนนะฮะ
คุยกับทางพมจังหวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเราจะสอบถามเรื่องนี้จากท่านรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ท่านชวนชมจันทวงศ์นะครับอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะคุณภาคภูมิค่ะ

คือขออนุญาตนำเรียนในขั้นตอนของการให้ความช่วยเหลือคุณยายเนอะ

ตอนนี้นะคะบ้านของคุณยายสมบูรณ์นี้นะคะ
อยู่ในแผนที่จะมีการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ
ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ

ก็คือตรงนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ

งบที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้ท่านผู้สูงอายุ
ค่ะแล้วก็เราจะร่วมกับภาคเอกชนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

ที่จะร่วมกันซ่อมแซมเพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นอยู่ในสถานที่ที่มีความเหมาะสม อ๋อ

อันนี้ประเด็นแรกค่ะ

เมื่อกี้ผมก็คุยกับคุณยายสมบุญอยู่นะท่านรอง

หลังน้ำลั่วหลังคาแมวมันย่ำไม่รู้เท่าไหร่
ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุ

ซึ่งบ้านของคุณยายสมบุญก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นที่จะเข้าไปซ่อมแซมดูแลให้ตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะค่ะเมื่อกี้ได้ประสานงานกับทางพมจแล้วค่ะ
ว่าปีหกหกเนี่ยก็หนึ่งหลังก็คือบ้านคุณยายสมบูรณ์แน่นอนค่ะ

ตอนนี้หมดแล้วนะคะท่าน

อ่าก็จะต้นปีหกหกเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ
ตรงส่วนไหนที่สามารถที่จะ

หรือว่าทางคหบดีในพื้นที่อย่างนี้ค่ะ
ถ้าท่านทราบเนี่ยท่านก็จะเข้ามาร่วมดำเนินการอยู่แล้ว
รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยค่ะ
เพื่อให้คุณยายได้อยู่นะฝนจะได้ไม่รั่วนะคะ
อ่าแต่ว่าอย่างอย่างช้าก็คงจะไม่เกินต้นปีหกหกหรอก

ผมฝากผมเรียนถามแทนผู้สูงอายุท่านอื่นด้วย
อันนี้คือเป็นงบในส่วนที่จะดูแลผู้สูงอายุที่มีที่พักอาศัยแล้วผูกพังเสียหายที่จะไปดูแลอยู่แล้วใช่ไหมฮะ

คำว่าดิฉันพูดว่าปีงบประมาณหกหกเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาหกห้าค่ะท่าน
ปีงบประมาณใหม่ซึ่งหนึ่งตุลาหกห้าจะเริ่มแล้ว

ใช่ค่ะตรงนี้นะคะถ้าท่านผู้สูงอายุนะคะคุณภาคภูมิ

มีที่อยู่อาศัยไม่เหมาะสม
เช่นห้องน้ำเป็นที่นั่งนั่งนั่งยองไม่ใช่นั่งลาบหรือ
ไม่มีราวจับหรือว่าผูกพังอย่างนี้นะ
กรมกิจการผู้สูงอายุเนี่ยมีงบที่จะซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้สูงอายุนะคะโดยเราจะร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็
ภาคเอกชนต่างต่างค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปหาเนี่ย
ไปดูแลไปซ่อมบ้านให้คุณยายต้องบอกเลยนะเหมือนที่ท่านรองบอกว่า
ห้องน้ำอยากให้มีที่จับสำหรับผู้สูงอายุเวลาดึงตัวลุก
ขึ้นนั่งอะไรพวกนี้หรือว่าคุณยายชะมดที่นอนติดเตียงอยู่
อย่างเงี้อยากให้ช่วยยังไงนะเดี๋ยวเอาไว้บอกเจ้าหน้าที่
เมื่อกี้บอกว่านอกจากเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยแล้ว ก็คือในเรื่อง
ของการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะทางพื้นที่แจ้ง
ว่าได้นำถุงยังชีพก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างนี้นะคะ

มอบให้คุณยายนะคะแล้วก็จะมีเงินช่วยเหลือ
จากทางส่วนราชการเองกับทางภาคเอกชนของทางราชบุรีด้วย

และประเด็นที่สามค่ะท่านค่ะ

สามก็คือมีคุณยายชะมดเนาะที่อายุ

ปียังไม่ได้จดทะเบียนคนพิการ

วันนี้นะคะณวันนี้ทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรี

ร่วมกับทางสาธารณสุขร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ลงไปจดทะเบียนคนพิการให้คุณยายชะมด

ค่ะพอจดทะเบียนปุ๊บท้องถิ่นก็รับขึ้นทะเบียน

เดือนหน้าคุณยายชะมดก็จะได้รับเบี้ยยังชีพของคนพิการ

นอกจากเบี้ยผู้สูงอายุได้เบี้ยยังชีพคนพิการด้วย

ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือทางสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับรพสตนะคะ

ร่วมกันดูแลสุขภาพของคุณยายทั้งสองท่าน

อ่าก็เรียกว่าดูให้ทุกอย่างเลยในชีวิตความเป็นอยู่ตรงนี้นะ

เราจะไม่ทอดทิ้งนะคะเรายังมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

เรียกว่าอพมซึ่งมีอยู่ในทุกพื้นที่นะคะ
พมนี่ก็จะไปติดตามไปดูว่าคุณยายเป็นยังไงมั่งนะคะ
แล้วก็ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรที่เป็นพิเศษ
ก็จะประสานส่งต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับโอ้โหขอบพระคุณแทนคุณยายสมบูรณ์และคุณยายชะมดจริงๆเมื่อสักครู่นี้คุณยายสมบูรณ์

ท่านรองชวนชมด้วยมีอะไรอยากฝากบอกขอบคุณท่านรองชวนชมเองไหมครับคุณยาย
มีในขอบ พระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบพระคุณคุณยายค่ะด้วยความยินดียิ่งเลยค่ะ ครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านรองครับ
ขอบพระคุณจริงฮะ คุณภาคภูมิค่ะฉัน
ขอบพระคุณคุณภาคภูมิสื่อมวลชนนะคะไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสาม
ซึ่งดิฉันก็เป็นแฟนดูอยู่นะคะทุกช่วงเลยนะคะ ที่ค่ะที่ช่วยดำเนินการใน โอ้ขอบพระคุณมากมาก
เห็นผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยฮะท่านสามารถแจ้งไปได้ที่สายด่วนหนึ่งสาม
หรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั่วประเทศได้เลยค่ะ
แสดงว่าท่านก็ชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่นะฮะท่านรองฮะ ชมอยู่ค่ะท่าน
ครับขอบพระคุณครับครับขอบพระคุณจริงครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละคุณยายชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านเดี๋ยวมีคนมาซ่อมบ้านให้นะทางพมมาซ่อมบ้านให้
มีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็จะเป็นเบี้ยคนพิการที่ได้เพิ่มเติมของคุณยายชะมดด้วย นะ
ข้าวสารอาหารแห้ง หมอเจ้าหน้าที่เดี๋ยวมาดูเรื่องของเจ็บป่วยไข้อะไรต่างให้ด้วยนะ
เรื่องเรือ เดี๋ยวกลับมาว่ากัน เรื่องเรือที่คุณยายอยากได้เรือลำใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องบ้านด้วยนะฮะทนายวรกร บ้านกับที่ดินใช่ไหม ยายเองบอกเมื่อกี้ยายบอก ครับผม
สิ่งที่อยากได้ที่สุดคืออะไรนะ ที่ดินค่ะ อยากได้ที่ดิน แต่เรื่องราวต่างๆที่ดินแล้วก็บ้านของคุณยายเนี่ยมันเป็นยังไง
แล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับนอกจากชีวิตความเป็นอยู่ของสองพี่น้อง
คุณยายที่สูงอายุคือคุณยายสมบูรณ์แปดสิบห้าคุณยายชะมดเก้าสิบเก้าแล้วเนี่ยตรงนี้เราเราได้คนช่วยเหลือแล้วก็
เรารับทราบไปแล้วเรื่องเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อเรื่องเรือลำใหม่ของคุณยาย
แต่ที่คุณยายบอกเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องที่ดิน ที่ดินเนี่ยผมเล่าคร่าวๆอย่างนี้นะฮะโดยสรุปนะครับ
มีอยู่สิบสองไร่ที่ดำเนินสะดวกราชบุรี ฝั่งหนึ่งติดคลองนะฮะสิบสองไร่นี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนปีสองห้า
ตอนนั้นคุณยายก็น่าจะอายุสักหกสิบหกสิบกว่าเกือบเจ็ดสิบนะ คุณยายสมบุญนะ
หลานชายหลานเขยของคุณยายบอกกับผมว่าปีสี่แปดเนี่ย ตอนนั้นคุณตังงิ้มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คุณตังงิ้มที่เสียไปแล้วเนี่ยพี่ชายของยายสมบุญเนี่ย
แกมีลูกแต่แกแยกทางกับภรรยา ลูกจะแต่งงาน ครับ
ก็เลยเอาที่เนี่ยไปจำนองสองแสนบาท ครับ
แล้วมีคนคนหนึ่ง เอาเงินเนี่ยไปถ่ายถอนออกมา ครับ
แล้วได้โฉนดมา แล้วมาบอกกับคุณยายที่บ้านบอก ครับ
นี่โฉนดเดี๋ยวดำเนินการให้เรียบร้อยแล้วนะแล้วที่ไม่ต้องเอาเงินไปถ่ายอะไรเขาหรอก
เพราะเดี๋ยวที่บ้านเนี่ยจะมีเวียนคืนที่ดินถนนตัดผ่าน ให้ไปที่ดินด้วยกัน ครับ
ที่ดินที่ไหนนะพี่ ที่ดินจังหวัดราชบุรี ราชบุรีครับ ครับ
เพื่อที่จะทำเรื่องในการได้เวียนคืนที่ดินได้เงินคืนมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาโฉนดให้
แต่ไปไปมาเนี่ยคุณยายสมมุติบอก มันไม่ใช่การไปไปทำแบบนั้น
แต่มันคือการ หลอกพาไป พิมพ์ลายนิ้วมือครับไปพิมพ์นิ้วมือ
เป็นการขายครับ แล้วก็ขายที่ดินให้เขาซึ่งความจริงแล้วคุณยายสมบูรณ์ไม่ได้ขาย
พี่น้องเจ็ดคนในที่สิบสองไร่ ที่คนละส่วนคนละส่วน
เขาแบ่งกัน ตามตามหลักพี่น้อง แต่เขาพาไปได้สามคน ครับ
คือคุณตังยิ้มคุณยายสมบูรณ์และคุณยายชะมด ครับ
พิมพ์ลายนิ้วมือทั้งสามคนเลยป่ะ ค่ะ ครับคือคุณยายแกเซ็นได้นะครับ
คุณยายเซ็นได้ อ่านางชะมดก็ใช้ใช้พิมพ์นิ้วมือครับ
คุณตังงิมก็ พอเซ็นได้ครับแต่แกพิการด้วยแกเซ็นไม่ไม่ค่อยเก่งหรอกครับ
แต่ไม่รู้ว่าเซ็นตอนนั้นอาจจะเซ็นไม่ได้ด้วยนะครับ
กลายเป็นว่ามือแกนเนี่ยเป็นง่อย กลายเป็นว่าสามคนนี้เพราะว่าพี่น้องคนอื่น
ไปอยู่ที่อื่นหมดแล้วกลายเป็นว่าสามคนนี้ ทั้งเซ็นแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือ
ขายที่ดินให้กับเขาครับที่มันก็เลยหายไปหกไร่ครับ
เพราะได้ไม่ครบพี่น้องทั้งเจ็ดคนหายไปหกไร่ ซึ่งตรงนี้เนี่ย
ผ่านมาปีสี่แปดใช่ไหมใช่ฮะแล้วมารู้เรื่องกันคือปีหกสามนะ
ครับสี่แปดมาหกสามก็สิบห้าปีถึงมารู้เรื่อง ห้าปีครับ
ก็ไม่ยอมไม่ถ่ายไปพูดกับแม่แม่เก่งลูกลูกไปเก่งหลาน
รู้เรื่องก็คือวันที่มีคนมาที่บ้านมาตัดต้นมะพงต้นมะพร้าว
คุณยายชะมดก็เลยซุดเนี่ยแล้วก็ป่วยไม่ไหวเรื่อยมาเนี่ย
ทำที่กรมที่ดิน ใช่ครับ ทั้งสามคนเลยนะถูกต้องด้วย นะครับ
เนี้ย ถามว่าสู้น่ะ มันยาก นะฮะเพราะเรื่องมันผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว
สู้ยากเลยเหรอ เพราะว่าจะเอาพยานบุคคลไปลบล้างพยานเอกสารอะ
ยากนะครับ อ่าอย่างเช่นถ้าจะเอาหลานชายหลานเขยไปบอกโอ้ย
ยายเขาไม่ได้ยอมหรือยายบอกตอนนี้บอกยายไม่ได้ยอมยายไม่รู้เรื่องได้ไหม
ยากสู้ยากยากเหรอเพราะว่า พยานเอกสารเนี่ยสารจะยึดถือเป็นหลักในการ
ที่จะตัดสินคดี เพราะพยานบุคคลเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ ครับ
พูดยังไงก็ได้แต่พยานเอกสารมันมีการขาย
แล้วก็มีการแตะโบ้ก็จริงแต่มีพยานเซ็นอยู่สองคน
ซึ่งทำที่สำนักงานที่ดิน ใช่ถูกต้องเลย พยานเซ็นเนี่ยคือ
คนกรมที่ดินนะครับก็เป็นพยานก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาเซ็นเป็นพยาน
ตามตามหลักของเอกสารครับถ้ายังไงก็ช่างไปขึ้นศาลไง
เขาก็ต้องยืนยันว่าขายจริงมีการขาย

อ่าบิ๊กป้อมท่านทราบเรื่องบอกให้ท่านผู้ว่า
ให้นายกอบจมาช่วยดูแลครอบครัวนี้หน่อยคุณยาย
ครับพรุ่งเนี้ยผมอยากให้คุณไปอืม
สักสิบโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวนักข่าวคงไปนะฮะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำหนังสือให้ฉบับหนึ่ง
เพื่อไปยื่นให้ผู้ว่าไกลเกลี่ย
อันนี้ต้องขอความเมตตาจากจากเจ้าของที่รับซื้อไป
จะดีกว่า ยังไงลองให้คุณยายลองคุยกับท่านผู้ว่าดูนะ อ่า ใช่ขอความเมตตากันอะ อ่า พรุ่งนี้คุณไปกันหมดเลยนะเดี๋ยวผมจะพอดีผมติดศาลพรุ่งนี้ถ้าไม่ติดศาลจะไป
ด้วยเดี๋ยวติดสารไปดิ พรุ่งนี้นะเดี๋ยวผมจะติดต่อทนายที่ราชบุรีอาจจะเป็นประธานจังหวัด ให้หนึ่งคน
เดี๋ยวผมกลับผมจะโทรติดต่อ แล้วก็ให้เขาเป็นเป็นเพื่อน

ตามเอกสารต่างในการต่อสู้ฟ้องร้องในชั้นศาลเนี่ย

ให้ลองเจรจากับคนที่เขาเคย

สุดท้ายแล้วที่ดินกลายไปเป็นของเขาอะไรอย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวลองลองคุยกับเจรจากลาย

ไปตอนเช้าตอนบ่าย อ่าเดี๋ยวสักสิบโมงเช้า

ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าอีกที

ก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่
เป็นไรเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวคุยกันอีกที เวลาเวลาจะหมดเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนอกรายการ
เพราะว่าคุณยายเนี่ยวันที่คุณยุวรรดาเจ้าของท่าเรือยุวรรดา
เอาเรือไปซ่อมให้วันนั้นใช่ไหมแล้วคุณยายไปเห็นเรือสัมปั้น
ที่เขาต่อไว้เรียบร้อยแล้ว คุณยายบอกอยากได้เหลือเกิน
คุณยายถามราคาเขาหรือเปล่าราคาเท่าไหร่
เขาจะให้ลำนี้บอกลำนี้ก็ดีแต่ว่าลำเล็กหน่อย

ลำนั้นเนี่ยเขาบอกเขาซื้อมาห้าหมื่นนะ
แต่เขาบอกว่าคุณยุวรรดาก็ใจดี
บอกเห็นทีมข่าวไทยรัฐทีวี อยากจะช่วยเหลือคุณยาย
ขายเรือลำนี้ให้สามหมื่นห้า
ทางไทยรัฐทีวีเนี่ย เลยซื้อเรือลำนี้มอบให้กับคุณยายนะฮะ
จะได้เอาไว้ใช้นะคุณยายนะ พายไปไหนมาไหน
จะได้ไม่ต้องน้ำรั่ว ไม่ต้องแบบคอยวิทย์น้ำ
เอาไม้พายมาให้ไว้ก่อน แต่ไม้พายที่บ้านมีแล้ว
ไหนถนัดใช้อันนั้นก็ได้ ยกเรือมาไม่ไหว
ภาคภูมิยกเรือไม่ไหวเอาไม้พายก่อนนะคุณยายนะ
แต่เรือที่ไปดูวันนั้นเลย ไหวไหม ไหวไหมพายเรือลำนี้ไหวไหม
ลำที่ไปดูวันนั้นชอบไหมแล้วชอบไหมลำนี้
ก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน เรือมันดูใหญ่กว่าลำเดิมอีกนะ
แต่พายไหวใช่ไหม มีอะไรอยากฝาก ถึง

ยังไม่ได้เรือยายบอกยังไม่ได้เรือเรืออยู่ไหนอยู่ยายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรือได้แน่เดี๋ยวเอาไปให้ถึงบ้านเลย ว่าเอามันในสตูไม่ไหวจริงๆ
ยายมีอะไรขอบคุณคนที่เขาช่วยเหลือบิ๊กป้อมมีอะไรฝากบอกรู้จักท่านรองนายกไหมรักษาการนายกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ยังไม่เคยไม่รู้จัก ยังไม่รู้จักท่านทำหน้าที่นายก อะนายกรัฐมนตรี ท่านก็ ประสาน ช่วยเหลือไปทางผู้ว่าไปทางนายกอบจราชบุรีด้วย ขอบคุณ ท่านนะ ขอบคุณท่านด้วยท่าน ฝากผู้ว่าแล้วขอบคุณ
ขอบใจ ขอบผู้ว่าขอบคุณท่านประวิตรและกับผู้ว่าด้วย อ่าเอาละครับ นี่นะเดี๋ยวยังไง ยกอบจด้วย ทุกคนไง
คุณยายสมบูรณ์ฝากขอบคุณทุกคนเลยนะเป็นกำลังใจให้ขอให้อายุยืนยาวแบบเป็นร้อยร้อยปีเลยนะคุณยาย
ฉันทำไม่ไหวแค่นี้ก็แย่แล้ว เอ้ยเอาหน้าพายเรือได้ขนาดนี้
วันนี้ขอบคุณทุกคนจริงนะฮะขอบคุณทนายวรกรด้วยนะครับเรื่องคำแนะนำต่างแล้วเดี๋ยวคงได้ประสานกันต่อ
ขอบคุณหลานชายหลานเขยขอบคุณคุณยายมากๆนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือคุณยายสมบุญนะครับเราเห็นแล้วเราต้องช่วยจริงๆ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมิพรุ่งนี้พบกันใหม่บ่ายสามครึ่ง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง